เหตุการณ์นี้ผู้ชายคนนี้เนี่ยเพิ่งพ้นโทษมานะ
ปรากฏว่าหึงหวงเมีย
แล้วมันมีกรณีการยื้อแย่งปืนกัน
ปรากฏปืนลั่นกระสุนเฉียวหัวเมียได้รับบาดเจ็บนะคะ
แล้วพอตำรวจไปตรวจสอบดูนะ
ยึดยาบ้าได้อีกสี่ร้อยเมตร
แสดงว่าตัวเขาเองเพิ่งจะพ้นโทษจากยาเสพติดมานะ
ทีนี้กลับหวนไปเสพแล้วก็หวนไปค้า

เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่อำเภอย่านตาขาวของจังหวัดตรังนะคะ
ฝ่ายสามีเนี่ยคือนายปียวัตรชูเนธอายุสามสิบแปดปี
เอาปืนเนี่ยคือเหมือนกับปืนลั่น
แล้วคนที่ได้รับบาดเจ็บน่ะคือภรรยานางสาวถนิมมาศคำดีอายุสามสิบเอ็ดปีค่ะ
กู้ภัยก็ต้องนำตัวภรรยาส่งโรงพยาบาล

ตำรวจก็เอากำลังเข้าปิดล้อมบ้านหลังนี้
ย่านตาขาวนี่แหละแล้วก็จับกลุ่มตัวสามีคือนายปียวัฒน

พอจับตัวปียวัตรได้ก็ถามปียวัตร
ปียวัตรรับสารภาพว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุจริง
แล้วก็เจอมอเตอร์ไซค์ที่จอดอยู่แถวนั้นน่ะ

เจอยาบ้าซ่อนอยู่ในเบาะเปิดเบาะดูนะคุณ
เจอทั้งหมด สี่ร้อยห้า เมตร

ค้าแล้วยึดมือถือสองเครื่องในกระเป๋ากางเกงนะคะ
แล้ววันนี้ตำรวจก็คุมตัวนายปียวัตร
ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ เขาบอกแบบนี้ครับ
ผมเสพยาแล้วหึงหวงเมีย

ทีนี้มันมีจังหวะที่ยื้อแย่งปืนกัน
ยื้อกันไปยื้อกันมาปืนลั่นโป้ง

เขานี่แหละเป็นคนโทรแจ้งหนึ่งหกหกเก้าให้มารับเมีย
แล้วก็รอดูอาการจนเจ้าหน้าที่มาช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาล
เจ้าหน้าที่เอาเมียไปปั๊บตัวเขาก็ไปเหมือนกันค่ะ
หนีไปบ้านเพื่อนแล้วมาโดนจับได้
แล้วนอกจากตำรวจค้นในเบาะรถมอเตอร์ไซค์แล้วนะ

กระเป๋าผ้าสีฟ้าใบหนึ่ง

พอตรวจสอบดูก็เจอเป็นถุงพลาสติกใสขนาดสี่คูณหกเซนติเมตร

วางอยู่ตรงบันไดทางขึ้นชั้นสองอะค่ะ

แล้วก็เจอปืนสั้นกึ่งอัตโนมัติหนึ่งกระบอก
มีกระสุนบรรจุอยู่ด้วย
ซองแมกกาซีนซุกซ่อนในตะก้าหน้าประตูห้องครัว
แล้วก็เจอปลอกกระสุนขนาดจุดสามแปดศูนย์ สองปลอก
แล้วก็ชิ้นส่วนกระสุนปืนตกอยู่ที่พื้นห้องน้ำ

ประวัติของเขาคนนี้เนี่ยเคยต้องโทษคดียาเสพติด

โทษออกมาได้แค่ครึ่งปีเท่านั้นเอง
แล้วก็ยังมายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกค่ะ
ทีนี้ตัวเขาเนี่ยจริงเคยมีภรรยา

เพราะว่าฝั่งภรรยาก็ทนพฤติกรรมไม่ไหวด้วยนะคะ
ท้ายที่สุดเนี่ยตำรวจจับตัวแล้วก็แจ้งข้อหาไป

ส่วนอาการของผู้หญิงตอนนี้ปลอดภัยดีแล้วนะฮะ
หลังจากถูกปืนยิงเฉียวหัวไปนะฮะ